พาคุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาแชร์กัน
โอ้โหส่งต่อกันทางไลน์เยอะเลยเนี่ยนะคะอืม
เป็นคลิปที่ไฮโซสาวชาวลำปาง
คือปรีเข้าไปตบอีกคนนึงเนี่ย
กลางงานถนนคนเดินเลยค่ะคุณผู้ชม

เดี๋ยวไปดูคลิปนี้พร้อมกันหน่อยนะคะ
ทำไม กูมีเรื่องกับมันก็เรื่องกู เนี่ยคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยนะคะ
สังคมแวดวงนักธุรกิจเอ่ย
ข้าราชการเอ่ยแวดวงไฮโซที่ลำปางเนี่ย
เขาแชร์กันต่อทางไลน์อะค่ะ
ความยาวของคลิปนี้เกือบสามนาที
แล้วในคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายจากกล้องมือถือนะคะ

ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของลำปางเลยค่ะ

นักท่องเที่ยวเดินซื้อของเดินช้อปปิ้งกันอยู่เยอะเลย

ผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นไฮโซ ที่ลำปางนะคะ
เป็นภรรยาของนายกสมาคมเกี่ยวกับธุรกิจที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองลำปางอะค่ะ
แล้วก็รับจัดงานให้กับหน่วยงานระดับจังหวัด

ทีนี้ผู้หญิงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ย
เขาปรีเข้าไปตบผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วก็ด่าทอใช้คำพูดแบบไม่สุภาพอะค่ะ
อีกฝ่ายเนี่ยพยายามจะถามถึงสาเหตุว่าเฮ้ยมาตบฉันทำไม
แต่คนที่ตบเนี่ยไม่สนใจ
คือเขาพูดแบบนี้คุณผู้ชมขออนุญาตนะคะขออภัย
มึงทำกูก่อนเนี่ย บอกแบบเนี้ยอ่านะฮะ
ทีนี้เมื่อถามว่าทำอะไรก็ได้คำตอบเพียงว่า
เสียงหญิงอีกคนนึงซึ่งบอกว่าคน

ที่นี่มันที่สาธารณะนะพี่ไม่อายคนเหรอ
หญิงที่ก่อเหตุก็ตอบกลับบอกว่าขออภัยคุณผู้ชม
ผมต้องอ่านตามนี้นะเพื่อให้คุณผู้ชมทราบบริบทนะฮะ
เขาตอบกลับมาว่ากูสะใจมึงอย่ามายุ่ง
แบบนี้ฮะก่อนที่จะมีการโต้เถียงกันนาน
เกือบสามนาทีแล้วผู้หญิงคนเสื้อสีแดงอีกคนนึงที่เข้ามาเนี่ย
ก็โชว์รอยแดงที่แขนให้ให้ดูด้วยนะครับ
จากนั้นลูกน้องของผู้หญิงที่ก่อเหตุเข้าไปคุย
นะขอให้ไปดูที่ต้นสายปลายเหตุกันก่อนแล้วก็
แยกตัวหญิงสองคนนี้ออกจากกันไปนะครับ
แต่ทีนี้พอมีคนถ่ายคลิปนี้ไว้ได้เนี่ยนะคลิปนี้คุณทัศนัยคุณผู้ชม
เขาก็แชร์กันทางไลน์จากการสอบถามไปยังคนที่รู้จักกับทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะคะ
รู้แค่ว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยร่วมงานกันนะ
เขาสนิทกันมากเลยคุณไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยรับงานด้วยกัน
แต่หลังๆค่ะคุณผู้ชมมามีปัญหากันเรื่องเงิน แล้วก็เริ่มทะเลาะกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก มาระยะหนึ่งแล้ว
มารอบนี้ค่ะมาปะกันแหมมาเจอหน้ากันตรงถนนคนเดิน
แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ายังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรจากทั้งสองฝ่าย
แต่มีรายงานมาว่าตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยมีการตั้งทนายจะให้ดำเนินการ
โดยถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าอะไรนะคะเดี๋ยวไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบกันต่อไปด้วยนะคะ